ขโจรไม่ได้ก่อเหตุครั้งเดียวแล้วฮะมาตั้งหลายครั้งคุณ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่มาก่อเหตุ
ขโมยของบางอย่างจากรถของเจ้าของไปนะฮะ

นี่แหละฮะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มดำแบบนี้อยู่หน้ารถคุณ

นี่ครับมาขโมยไฟท้ายรถแล้วก็ไฟหน้ารถ
จ้องมองแล้วก็มาแกะแบบนี้นะฮะ

คนร้ายเป็นผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มามาดูลาดลาวก่อน
จากนั้นก็มีผู้ชายอีกคนเข้ามาเลยฮะ
จอดไว้หน้าบ้านสงสัยจะได้รับออเดอร์มาคุณ

รถคันนี้จอดอยู่ในหมู่บ้านจิตนรงค์หนึ่งซอยบางกร่างสี่สิบ
ตำบลบางกร่างอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
แม่ถูกเอาไปทั้งสองข้างเลยคุณ
คือไฟท้ายหายไปหมดเลยนะครับ
จากการสอบถามนางสาธิพรชัยรัฐ
ซึ่งเป็นเจ้าของรถเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้ในพื้นที่ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ
เฉพาะรถคันนี้คันเดียวนะของคุณสสิพร
เนี่ย สามครั้งแล้วจ้า ค่ะ โอ้โหคันเดียวโดนโดนถอดไปหมดเลย
ใช่ฮะอะไรอื่นด้วยแล้วก็ไฟท้ายครั้งล่าสุดนะครับ
ครั้งแรกครั้งที่สองโดนขโมยยางอะไหล่
ครั้งล่าสุดไฟท้ายโบ๋เลยนะครับ
ซึ่งหลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้ที่สพบางศรีเมืองแล้ว
แต่คดียังไม่มีความคืบหน้านี้ผ่านมาสิบกว่าวันแล้วนะฮะ
ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตอีกคนหนึ่งโพสต์เตือนภัยหัวขโมย
บรอนเงินที่จอดไว้หน้าบ้านเช่นเดียวกันคุณ
ถึงได้บอกว่าเป็นออเดอร์หรือเปล่า รุ่นนี้เลยนะฮะ นั่นน่ะสิคะ
โดยบอกว่าคนร้ายน่าจะมืออาชีพมากเพราะรถไม่มีร่องรอยเลย
ถอดเอาไปแบบชำนาญมากเลยเหมือนเป็นช่างเลยนะฮะ
ทั้งสองเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่นนทบุรีนะครับ
แล้วก็ดูท่าแล้วคนร้ายจะเลือกรถรุ่นนี้อย่างที่บอกไปนะครับ
แล้วก็จากการตรวจสอบราคานะคุณนะ
ราคาไฟท้ายของรถรุ่นนี้ในเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ย
พบว่าถ้าเป็นมือหนึ่งนะราคาขายไฟท้ายของแท้
แล้วก็มือสองก็มีอยู่ที่ข้างละประมาณ หนึ่งพัน บาท

แล้วถอดไปเนียนแบบนี้ก็ต้องมีความรู้เป็นช่างแน่นอนนะคะ
แล้วถ้ามีออเดอร์แบบนี้ก็แสดงว่าคันนี้คันเดียวไม่ใช่เป้าหมาย
เพราะฉะนั้นในนนทบุรีใครขับรุ่นนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ